ซึ่งทัพช้างศึกของเราเนี่ยต้องการสามคะแนนเพื่อการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแล้วถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งระหว่างฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย
จริงๆก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าสายของทีมไทยเองเนี่ยอินโดเองนะครับก็ต้องการจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งเหมือนกันซึ่งไทยในการเจอกับทางกัมพูชาสถานการณ์ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะบอกว่าแบเบอร์ตอนนี้ในกัมพูชาพัฒนาการเล่นมาเยอะมากนะครับความพร้อมทั้งสองทีมมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่าเป้าหมายคือการผ่านเข้าสู่รอบรองและก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ไทยก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับได้เล่นในบ้านทุกคนก็พร้อมแล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะเก็บสามแต้มส่วนจะหมุนเวียนนักเตะหรือเปล่า
ก็ต้องดูนะครับว่าต้องเช็คความฟิตก่อนแหละครับเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีการ rotation ไหมนะครับส่วนมาดามแป้งคุณอำพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมครับก็พูดถึงคู่แข่งกัมพูชาบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีพัฒนาการดีที่สุดเหมือนกันนะครับในช่วงหลังเพราะว่านับตั้งแต่ได้โค้ชญี่ปุ่นอย่างเคสเกะฮอนดะอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยนะครับซึ่งเป็น ตำนานของทีมชาติ
กัน แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นในหลายทีมในลีกของยุโรปนะครับเขาบอกว่ามีรูปแบบวิธีการเล่นที่น่าสนใจ แล้วก็มีลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบรองเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แม้ว่าไทยจะเล่นในบ้านนะครับ แต่ด้วยแรงจูงใจของกัมพูชาเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆครับ ส่วนริวฮิโรเซครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติกัมพูชาก็บอกว่ามันมีความหมายกับทุกทีมเหมือนกันนะครับ ซึ่งการมาเยือนไทยเนี่ยก็มาด้วยความหวังแม้ว่าทีมไทยจะเล่นในบ้านแต่กัมพูชาไม่ยอมไม่ง่ายแน่ไทยครองบอล
ที่หยุดแล้วก็สร้างโอกาสในการทำประตู และก็เห็นนักเตะกัมพูชาเนี่ยพัฒนามาตลอดใน สาม เกม ส่วนเรื่องของอาการล้าจากการเดินทางก็มีบ้าง แต่ก็มั่นใจว่าพร้อมสุดขีดอยู่แล้วแหละครับ สถานการณ์กลุ่มนี้มี สาม ทีมครับแย่งกันเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับคือจ่าฝูงไทยกับอินโดนีเซียนะครับ
เงื่อนไขในการเข้าสู่รอบรองของทีมไทย
หากชนะกัมพูชาครับก็เข้ารอบทันที
ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มไม่ต้องไปลุ้นผลคู่ไหนเลยนะครับ
หากจบด้วยการเสมอ
นะครับก็ต้องลุ้นนะครับลุ้นผลคู่ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย

เพื่อเช็คสถานะการเข้ารอบอันดับหนึ่งหรือว่าสองของกลุ่มนะครับ
แต่ถ้าเกิดแพ้กัมพูชาและอินโดนีเซียครับบุกมีแต้มเหนือฟิลิปปินส์
ว่าจะเสมอหรือชนะเนี่ยไทยจะตกรอบทันทีนะครับ
สำหรับสถิติการพบกันในเวทีชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
นับตั้งแต่จัดการแข่งขันมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อย

เกมนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองทีมดวนกันในรายการนี้
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
คาดการณ์ทีมไทยจะกลับมาใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับ
ประตูเป็นกัมพลปฐมอัคกุลนะครับ
กองหลังก็มีแบ็คขวาสุบนันบุรีรัฐ
คู่เซ็นเตอร์พันศาเหมิบูลกับกฤษฎากาแมน
แบ็คซ้ายศาสลักหายประโคนกองกลางนะครับ
ฝั่งขวาเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็มีธีรทรบุญมาทันนะครับ
กับทางสหรัฐอยู่เย็นปีกซ้ายเป็นบรินผาลา
คู่ศูนย์หน้าธีรสินแดงดากับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องของทีมไทยก็มีความเคลื่อนไหวมาครับ
เพราะว่าสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกนะครับ
ได้ส่งหนังสือเชิญให้สมาคมฟุตบอลของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
จอแดนเลบานอนปาเลสไตน์อีรักซีเรียซาวดีอาระเบีย
เยเมนบาเรนคูเวทโอมานแล้วก็ไทยนะครับ

ซึ่งเลขาธิการสมาคมอย่างคุณพาทิตสุภพงศ์
บอกว่าเป็นโอกาสที่ได้ดวนกับทีมที่มีอันดับโลกที่ดีกว่า
ซึ่งทีมไทยมีลุ้นเก็บแต้มเพื่อขยับอันดับโลกให้สูงขึ้นแน่นอน
ซึ่งสมาคมเนี่ยยังไม่ได้ตอบกลับไปต้องหารือกันก่อน ส่วนตัวคิดว่าเป็นโอกาสดีมาก ถ้าไม่ไปก็น่าเสียดายนะครับ เพราะไทยเนี่ยได้เตะแน่น้อย สาม เกมในรอบแรก มีโอกาสขยับแรงกิ้งของอันดับโลกฟีฟ่าที่มีผลต่อการเป็นทีมวางในบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ